ดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
เกิดจากผู้ชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบ ปี จริงๆ เป็นคนมีฐานะด้วยนะคะ
เป็นเจ้าของไร่อ้อยเป็นคนมีฐานะดีเลยล่ะแต่ว่าชอบเสพยาบ้า
แล้วเกิดคลั่งขึ้นมาค่ะขับกระบะตามหาอดีตภรรยา

ขับไปตามหาบุกเข้าไปในบ้านนายกเทศบาลเมืองปากแพรกค่ะ
ติดเครื่องยนต์เปิดแอร์เย็น
แล้วก็เสพยาบ้าสบายใจอยู่ในนั้นเลยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่ทางตำรวจสพเมืองกาญจนบุรี
ต้องนำกำลังไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายถวันนะคะ
แล้วก็นายถวันเองเนี่ยตอนที่ตำรวจไปก็ขัดขืน
ในมือเขาเนี่ยมีมีดอยู่เล่มนึงนะคะ
ตำรวจใส่กุญแจมือไว้ได้ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ในที่สุดค่ะ
ถวันเองเป็นเจ้าของไร่อ้อยกว่าสามร้อยไร่นะคะ
ก็มีฐานะดีแต่ว่าชอบเสพยาบ้าเสพมาหลายปีแล้ว
ตนเองคุ้มคลั่งและป่วยเป็นจิตเวท
ที่ผ่านมาเคยไปบำบัดที่วัดไม้เสียบจังหวัดสุราธานีมาแล้วครั้งหนึ่ง
รักษาอาการจิตเวทที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์มาแล้วสองครั้ง
ก่อนเกิดเหตุนายถวันเองเสพยาบ้าหลายเม็ดจนคุ้มคลั่ง
แล้วขับกระบะไปตามหาอดีตภรรยาที่เลิกรากันไปนานกว่าสิบปี
วนเวียนอยู่หน้าบ้านของนายปราโมทอุ่นจิตสกุลนายกเทศบาลเมืองปากแพรก
แล้วอาศัยจังหวะตอนนายกกำลังจะขับรถเข้าบ้านภรรยาก็มาเปิดประตูรั้วให้
ขับกระบะตามเข้าไปค่ะอย่างรวดเร็วยังไม่ทันได้ปิดประตูรั้วเลยค่ะ
นายกกับภรรยาก็รีบกลับเข้าไปในบ้านแล้วแจ้งให้ตำรวจมาช่วยค่ะ
ตำรวจมาถึงเนี่ยค่ะหลังจากควบคุมตัวก็ค้นรถกระบะนะคะ
พบอาวุธมีดทรงตะขอสองเล่มมีดปอกผลไม้หนึ่งเล่ม
แช็คหนึ่งอันและอุปกรณ์เสพยา
แล้วก็นำตัวนายถวันไปตรวจหาสารเสพติดก็
ตามที่คิดจริงมีสารเสพติดในร่างกายนะคะ
ถูกดำเนินคดี ห้า ข้อหาคือบุกรุกเคหสถานผู้อื่นโดยมีอาวุธ
พาอาวุธมีดไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่
เป็นผู้ขับขี่รถขณะเสพยาเสพติด
และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งค่ะ